คุณผู้ชมครับกรณีของผู้ต้องหาที่ข่มขืนคุณยายวัยเจ็ดสิบสามปี
หรือที่เราเรียกแล้วก็นำเสนอข่าวว่าชื่อไอ้บัตรเนี่ยนะครับ
ตำรวจสพไซโยกสามารถจับกลุ่มได้แล้วนะครับย่านคลองเตย
หลังจากหลบหนีไปกบดานที่จังหวัดกาญจนบุรี
ไปติดตามบรรยากาศการควบคุมตัวมาสอบสวนจากคุณพลอยสจีฤทธิสิน
ผู้สิทธิ์ข่าวไทยรัฐทีวีของเรารายงานสดมาจากสนท่าเรือ
ติดตามได้เลยครับ เชิญค่ะ ค่ะอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้า
เราก็จะพบกับโฉมหน้านะคะของผู้ต้องหาค่ะที่ข่มขืนหญิงชราวัย เจ็ดสิบสาม ปีนะคะ
ที่เป็นผู้ป่วยติดเตียงค่ะ ภายในบ้านพักนะคะย่านคลองเตยค่ะ
หลังจากที่ได้ก่อเหตุนะคะแล้วก็หลบหนีไป
ค่ะแล้วก็กำลังจะบวชนะคะที่วัดแห่งหนึ่งค่ะภายในจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ
โดยตำรวจก็สามารถควบคุมตัว
ขณะที่บรรยากาศที่บริเวณสนท่าเรือนะคะ
ก็ได้มีสื่อมวลชนมาเกาะติด
แล้วก็เฝ้ารอการนำตัวมาของผู้ต้องหาเป็นจำนวนมากค่ะ
ขณะที่จากการตรวจสอบประวัตินะคะก็พบว่าผู้ต้องหานั้นนะคะมีประวัติในลักษณะนี้นะคะเป็นจำนวนมากค่ะ
รวมถึงขณะนี้นั้นสภาพจิตใจของผู้เสียหายนั้นยังคงย่ำแย่
ภายหลังจากที่ตำรวจสภไซโยกนะคะได้นำตัวผู้ต้องหาค่ะมาถึงที่สนท่าเรือนะคะ
ทางพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลท่าเรือค่ะก็จะทำการสอบปากคำนะคะ
ซึ่งผู้ต้องหาค่ะชื่อนายสมบัติต้นวงอายุ ห้าสิบสี่ ปีนะคะได้เข้ามาบุกบ้านพักย่านคลองเตยค่ะ
เพื่อข่มขืนหญิงชราวัย เจ็ดสิบสาม ปีนะคะที่เป็นผู้ป่วยติดเตียงไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้
ซึ่งหลังจากก่อเหตุค่ะก็ได้หลบหนีไป
จนกระทั่งล่าสุดนั้นนะคะตำรวจค่ะก็สามารถติดตามจับตัวนะคะได้ที่วัดแห่งหนึ่งค่ะ
ภายในพื้นที่ไซโยกจังหวัดกาญจนบุรี
เนื่องจากได้รับแจ้งจากเจ้าอาวาสค่ะว่าพบตัวคนร้ายนะคะกำลังเตรียมจะมาบวชที่วัดดังกล่าวค่ะ
โดยใช้เวลาประมาณสี่ชั่วโมงนะคะในการควบคุมตัวจากสภ.ไซโยกมาสอบสวนที่สน.ท่าเรือค่ะ
สำหรับพฤติการของผู้ต้องหานะคะจากการสอบปากคำลูกสาวของผู้เสียหาย
ก็ได้เล่านะคะว่าเหตุการณ์ทั้งหมดค่ะเกิดขึ้นเมื่อช่วงกลางดึกของวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมา
โดยนายสมบัตินะคะได้ซื้อสุราค่ะเพื่อนั่งดื่มกับแฟนของเธอนะคะ
แต่ขณะนั้นค่ะก็ได้มีปากเสียงทะเลาะกันค่ะอยู่ที่ชั้นสอง
จนไม่ได้สังเกตนะคะว่านายสมบัตินั้นได้ลงไปพยายามที่จะข่มขืนแม่อยู่ที่บริเวณชั้นหนึ่งค่ะ
จนกระทั่งนะคะได้พบว่าหญิงชรานั้นมีอาการหวัดภาวะ

เมื่อสอบถามนะคะจึงพบว่าถูกข่มขืน
นอกจากนี้นะคะลูกสาวค่ะยังได้มีการให้ปากคำกับตำรวจอีกนะคะว่า
นายสมบัตินั้นได้ใช้ผ้ายัดปากไม่ให้หญิงชรานั้นร้อง
แล้วก็ได้มีการบีบคอพร้อมกับใช้มือทุบทำร้ายตามร่างกาย

โดยหญิงชรานะคะได้มีการพยายามร้องขอชีวิตแล้วนะคะ
แต่ว่านายสมบัตินั้นก็ยังไม่หยุดค่ะ
พร้อมข่มขู่นะคะว่าห้ามบอกใคร
มิเช่นนั้นนะคะจะฆ่าแล้วก็ข่มขืนลูกสาวด้วย

นายสมบัติค่ะก็ยังเดินไปอาบน้ำในห้องน้ำที่บ้านนะคะ
ก่อนที่จะออกจากบ้านไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ส่วนสภาพจิตใจของหญิงชราขณะนี้นะคะ
ก็ยังคงย่ำแย่ค่ะเนื่องจากหวาดกลัวนะคะ
โดยตอนนี้ค่ะก็อยากจะขอหนีไปอยู่ที่อื่น
แล้วก็ไม่อยากกลับมาที่บ้านที่เกิดเหตุอีก
ขณะที่จากการตรวจค้นนะคะห้องพักของนายสมบัติค่ะ
ตำรวจนะคะก็ยังพบกับหนังสือโป๊หลายเล่มนะคะ
และก็อุปกรณ์ที่ใช้ยาเสพติดอีกจำนวนมากนะคะ
จึงคาดว่าช่วงเกิดเหตุผู้ต้องหาเสพยามาก่อนที่จะลงมือค่ะ

แล้วก็มีนิสัยลักเล็กขโมยน้อยนะคะ
เคยก่อเหตุในลักษณะนี้มาแล้ว

เมื่อนำตัวผู้ต้องหามาถึงแล้วก็จะต้องทำการสอบสวนอย่างละเอียดอีกครั้ง
เนื่องจากผู้ต้องหานะคะขณะนี้ยังคงให้การวกวนสับสนค่ะ
โดยขณะนี้นะคะได้อยู่ระหว่างการตรวจสอบประวัติคดีอาชญากรรมเพิ่มเติมนะคะ
เนื่องจากว่าผู้ต้องหานั้นนะคะเคยมีประวัติในลักษณะนี้มาก่อนค่ะ

โดยผู้อื่นนั้นอยู่ในภาวะที่ไม่สามารถขัดขืนได้
โดยหลังจากสอบปากคำผู้ต้องหาเสร็จแล้วนะคะ

ว่าจะนำตัวผู้ต้องหานั้นนะคะไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ

เนื่องจากว่าผู้ต้องหานั้นเป็นคนในชุมชนเดียวกันกับผู้เสียหายนะคะ
จึงอาจจะเกิดเหตุชุลมุนได้ค่ะ
พลอยสจิริธิสินข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากสน.ท่าเรือ
ขอบคุณนะครับนายสมบัติถือว่าเป็นบุคคลอันตรายเหมือนกันนะครับ

ก่อนหน้านี้ก็มีทั้งก่อเหตุกับหญิงที่ป่วยทางสมอง
แล้วก็มีเด็กอีกสองคนเพิ่งก่อเหตุเมื่อหกถึงเจ็ดเดือนที่แล้วนี่เอง
คือเวลาที่เขาเลือกเหยื่อค่ะคุณผู้ชมเขาจะเลือกผู้หญิงที่ไม่มีทางต่อสู้
เป็นเด็กบ้างเป็นคนแก่บ้างเป็นคนพิการบ้างแบบนี้นะคะ

ตำรวจต้องดำเนินคดีตามกฎหมายแน่นอนนะคะ